แผ่นเนี้ยค่ะ
ชุดใหญ่มาก จะบอกว่า

เนี่ยใช้เวลาหาถึงตีสาม

ยาฮู้

ใจมา

ดูเราก่อนเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะมาตรงนี้กันนะคะ

Shooting title ต่างๆ ในรายการ

มีแต่หนุ่มๆอยู่นะ จีบได้ปะก็ไม่รู้

จีบได้แฟนฉันตายแล้วก็ไปสบายแล้ว บ้าบอ
จังเลยไปดีกว่า ยานยานวิภา
ออกแรงมากนะ
ก็คือเต้นจนไฟไหม้

ของจริง ลงไปไหว้เจ้าที่ ลงไปไหว้เจ้าที่ ลงไปไหว้น้ำนมน้ำแดงตัวขนาดเนี้ยกูต้องไหว้เจ้า น้ำนมน้ำแดง
ยานวิภา

มีการเหยียบเขาเหยียบ
กัน เทียบกัน
มือมาด้านหลัง ก็แก่ ขออีกรอบค่ะ
จัด จ้านย่าน วิภา อะ ยาน วิภา โหสาว

ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะคุณ
วันที่เจ็ดมีนาคม
เราก็เต้นสนุกกันไม่มีใครเบรกใครกันเลยนะคุณผู้ชมนะ